กับบ้านนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะชาวเน็ตเนี่ยเขาชื่นชมอย่างมากเลยนะคะ
สำหรับอดีตนักแสดงอาวุโสคุณยายมรสีอิสรางกูลณอายุทยาค่ะ
ในวัยเก้าสิบแปดปีกับลูกสาวลุกขึ้นมานั่งทำเฟสชิลค่ะ
เพื่อส่งให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังต่อสู้กับการระบาดของโรคโควิดในตอนนี้
ก็จะไม่ให้ชาวเน็ตชื่นชมได้ยังไงคุณคุณยายเนี่ยอายุเยอะขนาดนี้
สายตาก็อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็อุตส่าห์นั่งหลังขดหลังแข็งนั่งทำเฟสชิลนะคะ
ซึ่งคุณยายก็ยังมีการอัดคลิปส่งเสียงแสดงถึงความตั้งใจในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอและพยาบาลทุกท่านนะคะอ่าเป็นคลิปสั้น
นะคะที่คุณยายอยากจะส่งมอบกำลังใจ
ไปยังบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนี่ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างที่บ้าน
ให้เกิดประโยชน์และยังเป็นกิจกรรมที่เราสามารถร่วมทำไปพร้อมกันได้
แถมยังได้บุญอีกด้วยนะคุณผู้ชมนะ สังเกตหลายบ้านนะ
ผู้เท่าผู้แก่เนี่ยก็มาทำเฟสชิลกันเพื่อที่จะนำเตรียมส่งไปให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ
อันนี้ก็เห็นภาพแบบนี้แล้วก็น่าชื่นใจจริงๆเนาะนะคะคุณผู้ชม